อันนี้เนี่ยนะคะคุณคุณเคยรู้ไหมว่าการกับเสกโลโซเนี่ย
เขาแบบว่าหย่าแล้วก็มาจดทะเบียนใหม่จดทะเบียนใหม่หย่ากันมาเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนะสามรอบแล้วนะ ยา จดจดเนี่ยอืม
อ๋อเหรอ จริง ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันเลยนะ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยนะเขาก็กลับ มาจดกันใหม่ใช่ไหม คิดว่าเขารอบเดียว
การเนี่ยนะภรรยาของเสกโลโซเนี่ยการก็คือวิภากรเนี่ยนะฮะ
เสกโลโซเข้ามาจดกันใหม่ล่าสุดเนี่ยทุกอย่างเหมือนว่าจะดีนะ
แต่เมื่อกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะ
ก็เหมือนว่านี่เราเคยอ่าน เรื่องของพี่เสกเนี่ยนะฮะกับการเนี่ย
ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มทะเลาะกันใช่ไหมออกกันไปทั้งครอบครัว ที่ไม่ปีนรั้ว
ยืนด่ากันอยู่หน้าบ้านจนกระทั่งเอากลับมาใหม่

พอกลับมาใหม่เสร็จก็มีปัญหาทำของกัน
เพราะว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงเกิดขึ้นมาเห็นไหมฉันจำได้หมด
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ไปซะแล้วตอนนี้น่ะนางก็เลยกลับมา
ที่เราอ่านเข้ามา ล่าสุดเนี่ยเข้ามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ก็จดทะเบียนกันมาอีกนะคะ แต่อยู่ๆฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยง
ตรงกลางใจเมื่อพี่เสกโลโซเนี่ยนะคะถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุกเนี่ยนะคะสองปีกับสิบแปดเดือน
งานนี้ทำให้เอาทำเอาสาวการเนี่ยนะคะโพสต์ระบายความในใจในอินสตาแกรมเลยนะคะ
ลูกที่ไหนจะทำใจได้ ถ้าพ่อต้องจากเราไปอีกห้าปี

พออยู่กันครบแล้วเสร็จปั๊บดันเกิดมีการแบบว่า

มีการถูกสารอุทธรพิพากษาให้จำคุกเนี่ยนะสองปีกับสิบแปดเดือน
มันก็เลยแบบว่าปวดช้ำมาก
ผลปรากฏว่าเขาก็บอกว่ามันเจ็บแสนทรมาน
คุณไม่สงสารครอบครัวเราบ้างเลยเหรอ
เราเพิ่งได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันห้าคน
อย่าเอาเขาไปไหนจากเราเลย

ถ้าเธอเป็นไรไปการก็ไม่ขออยู่เหมือนกัน
การรักเธอเหลือเกินเสก

จบ ละครวิทยุ โอเค พี่พี่